ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพยาวหน่อยกันแล้วกันค่ะนะฮะ
ต้องบอกว่าเป็นช่วงวินาทีที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดคนหนึ่ง
แต่ว่าผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเกิดคุ้มคลั่งขึ้นมา
แล้วจับลูกสาวของตัวเองเป็นตัวประกันหลบอยู่ในบ้าน
ยกสูงนะฮะเป็นบ้านที่อยู่บนชั้นสองนะครับ
ก็ต้องล้อมจับกันอยู่นะฮะใช้เวลาเจรจาเกลี้ยกล่อมสิบสองชั่วโมง

ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยใช้มีดแทงตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ

ตำรวจใช้แก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้านแล้วนะครับ

ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ก็ต้องเป็นไปด้วยความรอบครอบ
และระมัดระวังนะฮะเพราะว่า

ขุนควนอำเภอปงจังหวัดพยาวเนี่ยมีหมายจับด้วยนะฮะคดียาเสพติด
ได้จับลูกสาวอายุสิบห้าปีของตัวเองเป็นตัวประกันอยู่ในบ้าน
หลังจากที่ตำรวจจะมาควบคุมตัวนะครับ ในบ้านหลังนี้นะครับ
นายสุธิพฤษจับลูกสาวตัวเองเอาไว้ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะฮะ
พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานนะครับ นายสุธิพจน์นี่มีอาการลักษณะ คลุ้มคลั่งด้วยนะครับ
อาการเครียดด้วยอะไรด้วยนะครับ จนกระทั่ง สิบห้านาฬิกานะครับ
ตำรวจชุดหน่วยปฏิบัติการพิเศษของพยาวสิบกว่านายนะฮะ ได้ตัดสินใจนะครับ
ต้องหาทางเข้าไปชาร์จตัวในบ้านให้ได้ นะ ค่ะ
เป็นห่วงลูกสาวอายุสิบห้าปีที่ถูกจับตัวไว้เพราะว่านายสุธิพฤษมีอาวุธ
ก็เลยคว่างแก๊สน้ำตาใส่เข้าไปในบ้านสามลูกก่อน นี่ฮะนายสุธิพฤษเนี่ยเขาใช้มีดเนี่ย
จี้คอตัวเองด้วยแล้วจับลูกสาวเป็นตัวประกันด้วยนะครับ
คือพอเครื่องแก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้านสามลูก จังหวะนี้นะฮะ
เครื่องใส่เข้าไปก่อนเห็นควันไหมครับ
ก็จะได้พังประตูหน้าบ้านเข้าไปกันนะครับ คือพอคว่างเข้าไปแล้วปรากฏว่านายสุทธิพจน์นี่สู้นะฮะ
ค่ะ ขวัญนี่คือแก๊สน้ำตานะครับ นายสุธิพจน์ใช้มีดพระขนาดหนึ่งฟุตเนี่ย

ตอนนี้ผมก็ติดสถานการณ์ที่บ้านบ้าน ขุนกำลัง
แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมดูจังหวะนะฮะมีอยู่จังหวะนึงเนี่ยครับ
ลูกสาวของนายสุธิพจน์ผู้ต้องหานี่วิ่งออกมาจากบ้านนะฮะ ค่ะ
เสื้อสีม่วงนะฮะเพราะว่าทนแก๊สน้ำตา นี่ฮะอ๋อนี่ไงนี่ไงจังหวะนี้

ทนแก๊สน้ำตาไม่ไหวด้วยนะครับ
มานี่เลยมานี่เลยยกมือขึ้น ยกมือ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับลูกสาววัยสิบห้าปีของนายสุธิพฤษผู้ต้องหา
นี่ก็วิ่งไปบ้านญาติที่อยู่ใกล้กันนะ
ตอนนั้นก็ตกใจตัวสั่นญาติก็ต้องมาปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ปลอบใจมาดูแลนะครับ แต่ยังเหลือ

อยู่บนบ้านยังไม่ออกมายังไม่ยอมมอบตัวนะครับ
ท่านผู้ชมติดตามไปเรื่อยนะครับว่าจุดจบจะเป็นยังไงนะครับ
เพราะว่าคือเจ้าหน้าที่ก็มาถามน้องนะครับว่า
เออในบ้านเนี่ยพ่อเขามีอาวุธอะไรบ้างไหม
มีอะไรอยู่ใกล้ตัวบ้างอาวกอาวุธสภาพอ่อนแรงไหม
จะได้ประเมินยุทธวิธีในการเข้าไปจับกลุ่มได้ถูกนะครับ
คือแต่น้องก็ตกใจฮะช่วงนั้นก็ยังให้ข้อมูลอะไรมากไม่ได้นะครับ
ตำรวจก็ประเมินสถานการณ์และตัดสินใจว่านี่ฮะจะ
ต้องเข้าชาร์จตัวเป็นครั้งที่สองเมื่อสักครู่นี้เข้าไปไม่ได้นะครับ
ปรากฏว่าอยู่ผู้ต้องหาครับเปิดวาวถังแก๊สหุงต้ม
ขนาดสิบสี่กิโลกรัมที่อยู่ในบ้าน จุดไฟ แล้วถีบถังแก๊สออกมาหน้าบ้าน ค่ะ โอ้โห
คือถีบใส่เจ้าหน้าที่อะเหรอคะ แล้วจุดไฟแล้วด้วย ใช่ครับ
จุดแล้วด้วยฮะเปิดถังแก๊สจุดไฟแล้ว ถีบออกมาเลย โอ้โ ห
แล้วตะโกนใส่มาว่าขอยอมตายมากกว่าเข้าไปอยู่ในคุกอีกครั้งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ตอนนั้นต้องล่าถอยออกมาก่อนนะครับ
โอ้เผา
นี่ ตอนนี้ผู้ต้องหา ทิ้งไฟในถังแก๊สแล้วนะครับ ตอนนี้รถ น้ำสอง โอ้โห

ออกมานี่ฉีดเข้าไปเลยครับ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะคือตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะ
จนแบบบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ
รถน้ำนี่ก็ฉีดน้ำเข้าไปก็ไฟก็ดับฮะ
คือเดี๋ยวโอ้โหระบงระเบิดขึ้นมาจะยุ่งนะครับ
ล่วงเลยถึงเย็นนายสุธิพฤษผู้ต้องหาก็ยังไม่ยอมออกมามอบตัวนะฮะ
แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ
เพราะว่าสุดท้ายเขาตัดสินใจไม่มอบตัวจริงนะฮะ
เหมือนที่เขาตะโกนออกมาตอนที่จุดไฟแล้วถีบถังแก๊สออกมา
บอกว่าขอยอมตายดีกว่าเข้าไปอยู่ในคุกอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
เขาตัดสินใจใช้มีดที่มีอยู่เนี่ยฮะ
ปาดคอตัวเองนะครับ แต่ ไม่เข้า
ก็เลยเปลี่ยนใจใช้มีดแทงที่ท้องตัวเอง
แทงไปสามครั้งเสียชีวิตนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่ที่เข้าไป ถึงตัวผู้ต้องหาเนี่ย
แล้วก็เจอศพเนี่ย บอกว่าแทงเข้าใส่ท้องตัวเองสามครั้งเนี่ย
คือ คือแทงจนไส้ทะลักอะ คือไส้ทะลักออกมาข้างนอกเลยอะนะฮะ ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามรีบช่วยนะครับประสานกู้ภัยให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับค่ะ
แต่ว่าไม่ทันจริงจริงนะครับเพราะว่าท้องนี่แบบฉีกขาดแบบอย่างหนักเลยนะฮะ
วัยวะข้างในเนี่ยแบบโอ้โหถึงขั้นไส้ทะลักออกมาข้างนอกอะ
สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้นี่ตึงเครียดมากนะฮะ คือเขาพยายามตะโกนอะไรออกมานะ
กฎหมายผมไม่กลัวเนี่ยขอตายขอความยุติธรรมว่าอย่างนั้น
สุดท้ายเขาก็ใช้มีดที่มีอยู่เนี่ย มีร่องรอยเหมือนกับปาดไปที่คอ ค่ะ
แต่มันอาจจะมีดมันอาจจะทื้ออาจจะไม่คมมันเลยไม่เข้าก็เลยเปลี่ยนมาแทงแทน
ค่ะคือเหมือนตำรวจใช้กระสุนกระสุนยาง
ใช่ฮะก่อนจะเป็นแก๊สน้ำตานะครับ
ชั่วโมงครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงเช้านะฮะ
จนไปถึงเย็นเย็นนะครับตำรวจก็ สุดท้ายก็เสียชีวิตนะฮะ
แต่ว่าลูกสาวก็รอดออกมาได้ก่อนนะครับในการวิ่งหนีออกมาช่วงปาแก๊สน้ำตานะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตึงเครียดตลอดเวลานะครับ
เริ่มจากเจ็ดโมงเช้าที่จะจับตัวจับไม่ได้แล้วเขาจับลูกสาวเป็นตัวประกันนะฮะ
ผ่านไปแปดชั่วโมงถึงสิบห้านาฬิกาเจรจาเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จ
ตำรวจใช้แก๊สน้ำตาเพื่อจะเข้าไปในบ้านแต่คนร้ายก็สู้โดยมีมีดเป็นอาวุธ
ลูกสาววิ่งออกมา สิบหกนาฬิกาผู้ต้องหาเปิดวาวถังแก๊สหุงต้ม
จุดไฟนะครับแล้วก็ถีบถังออกมาข้างนอกจนไฟเนี่ยลุกไหม้บ้าน
นาฬิกาสามสิบนาทีตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ดับไฟได้แล้วก็ยังตรึงกำลังอยู่นะครับ
ก็พยายามจะเข้าไปอีกสุดท้าย สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ต้องหาใช้มีดปาดคอและแทงท้องตัวเองจนเสียชีวิต
เราได้ข้อมูลนะครับว่าคดีที่ตำรวจบุกจับวันนี้เป็นคดีค้างเก่า
ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ คือปีก่อนเนี่ยหกสามเนี่ยนะฮะ นายสุทธิพจน์เคยถูกตำรวจบุกจับมาแล้วครั้งหนึ่ง
พร้อมกับภรรยา แต่นายสุธิพจน์หลบหนีไปได้ ภรรยาเนี่ยถูกจับกลุ่มนะฮะนายสุทธิพจน์เนี่ย
หนีไปอยู่ฝั่งสปปลาว เขาเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดส่วนลูกสาวอายุสิบห้าปีก็ถูกทิ้งอยู่ที่บ้านเพียงลำพัง
ก็มีญาติญาติที่บ้านอยู่ใกล้กันคอยดูแล

นายสุธิพฤษคิดถึงลูก
ก็เลยย้อนกลับมาที่ประเทศไทย
ที่บ้านที่จังหวัดพยาวนะครับ

ก็เป็นจังหวะที่ตำรวจเนี่ยได้ข่าว
ว่าผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดเนี่ย
ย้อนกลับมาที่บ้านที่ตำบลขุนควนอำเภอปงจังหวัดพยาวนะครับ

พอมาถึงก็พยายามจะควบคุมตัวนะครับ
แต่ว่านายสุธิพฤษก็นั่นแหละฮะ
จับลูกสาวเป็นตัวประกันนะครับ
คือน้องเนี่ยพอเริ่มที่จะหายตนกตกใจนะครับ
ญาติญาติมาดูแลนะครับ
คือทีแรกเนี่ยน้องบอกว่าพ่อกลับมาก็ปกติดีนะ
คือยังเอาข้าวเอาน้ำอะไรไปกงไปกินอะไรกันนะครับ
ตอนนั้นนะฮะสุดท้ายนะครับ
ก็จับลูกสาวเป็นตัวประกันแล้วก็หนีรอดมาได้นะครับ
ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้ตำรวจไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุนะครับ
ทุกวิธีการที่ปฏิบัติไปล้วนแต่เป็นขั้นตอน
ดำเนินไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
แล้วก็มาจากการฝึกฝนทั้งสิ้นนะครับ
ถึงแม้สุดท้ายผู้ต้องหาเนี่ยจะตะโกนออกมา
ลักษณะจะให้ตำรวจเนี่ยยิงเข้าไปหรือว่าจะยอมยอมที่จะให้ถูก
วิสามัน ยอมตายนะครับมากกว่าจะไปอยู่ในเรือนจำ
แต่ตำรวจก็ไม่ได้ยิงอะไรเข้าไปนะครับ
จากพยายามใช้แก๊สน้ำตาที่จะเข้าไปควบคุมตัวให้ได้นะครับ
แต่ผู้ต้องหาก็ตัดสินใจ ใช้มีดเนี่ยเป็นอาวุธในการฆ่าตัวตายนะครับ
ภูทรภาคห้านะฮะบอกว่านี่เป็นหนึ่งในยุทธการพิทักษ์ล้านนานะครับ
พื้นที่เป้าหมายทั้งหมดหกร้อยห้าสิบห้าเป้าหมาย
แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน ตัดวงจรเครือข่ายค้ายาเสพติด
ซึ่งตอนนี้ยึดทรัพย์ไปได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท จับผู้ต้องหาได้หลายคนแล้ว
นายสุธิพฤษผู้ต้องหาคนนี้เป็นหนึ่งในเป้าหมายรายสำคัญนะครับ
มีหมายจับของศาลจังหวัดพยาวข้อหาเรื่องของยาเสพติดก็คือยาบ้า
ที่มีไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่าย